อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจวันนี้เราต้องพูดถึงกันหน่อยเรื่องของเด็กที่เขามีความสามารถ
ของเด็กของเยาวชนไทยในบ้านเรานี่เขาบอกว่าเด็กไทยเก่งไม่เคยแพ้ชาติใดในโลก
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่ามีเวทีหลายเวทีในโลกใบนี้ที่จัดขึ้นมาแล้วเด็กไทยก็ไปคว้าแชมป์นะคะ
พูดถึงเรื่องของการไปแข่งขันมีข่าวนะที่ออกมาบอกว่ามีเด็กไทยคนนึงเนี่ยที่ยังไม่มีสัญชาติไทย
คุณผู้ชมน่าจะพอจำข่าวนี้ได้นั่นก็คือน้องน้ำพึ่ง
น้องน้ำพึ่งปัญญาอายุ สิบแปด ปีเป็นชาวไทยลื้ออยู่ที่จังหวัดเชียงราย
จนผู้หลักผู้ใหญ่เห็นหน่วยงานต่างๆเห็นก็เลยสนับสนุนช่วยเหลือจนน้องเนี่ยได้รับสัญชาติไทยทำบัตรประชาชนแล้วก็ไปแข่งขันจนคว้ารางวัลกลับมาได้เนี่ยเนี่ยคุณ
ครับ อะก็ถือว่าไม่ใช่คนเดียวนะ น่าภูมิใจมากเลยจริงนะ
บอกเลยว่าไปงานนี้ไปกันหลายคน แล้วก็ได้รางวัลกลับมาก็เยอะ ค่ะ
แล้วก็แต่ละผลงานคุณผู้ชมครับโอ้โหผมเห็นแล้ว
มันสามารถต่อยอดได้อีกเยอะเป็นงานที่แบบว่าโอ้โห
ได้เห็นความสามารถของน้องนักเรียนของประเทศไทยของเรา
แล้ววันนี้เป็นโอกาสที่ดี ดีดีมากเลยทีเดียวนะครับ
เออต้องบอกว่าวันนี้งานนี้นะเขาจัดเป็นงานระดับโลกนะครับ
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของทั้งตัวน้องทั้งโรงเรียน
แล้วก็ประชาชนคนไทยด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ต้องปรบมือให้ก่อนดังเลยสำหรับความสำเร็จและความภาคภูมิใจในการคว้ารางวัลครั้งนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะและทีมน้องที่ไปแข่งขันรวมถึงผู้สนับสนุนก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ขอต้อนรับคุณกันนิกาเฉินค่ะ รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าท่านรองอ้อย
และน้องผู้ได้รับรางวัลสองทีมค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับแหม
วันนี้มาเนี่ยมาอวดผลงานด้วยเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันว่าเรื่องราวของโครงการนี้เป็นอย่างไรนะครับ ใช่แล้วค่ะ
น้องคุยกันหน่อยดีกว่าใครเป็นใครไงบ้างแนะนำตัว
ชื่อแล้วก็โรงเรียนรวมถึงผลงานที่ส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายรังสิมันต์ กุลพิจิรานะครับ
จากโรงเรียนพิศนุโลกวิทยาคมครับ ค่ะ
ก็ทำผลงานเกี่ยวกับกังหันลมไฮบริดครับ

โอ้โหพิศนุโลกพิทยาคม

ผมเด็กเก่าพิศนุโลกพิทยาคม
คุณต้องภูมิใจนะมีรุ่นน้องเก่งขนาด
แต่น้องเขาจะภูมิใจไหมคะมีรุ่นพี่เหมือนคุณ
รุ่นพี่นี่ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์

ยังไม่พอยังไม่พอนี่ข้างผมก็มีเหมือนกันแนะนำตัวเองหน่อยฮะ
สวัสดีครับ ผมนายธีรการวรรณการครับ
จากโรงเรียนพนมสารคามพนมรุนวิทยาครับ ครับ
ส่งผลงานเรื่องเบ้ากุจีเทียมสำหรับเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์พืชครับ

ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุทธิดาเอี่ยมสะอาด
จากโรงเรียนพนมสารคามพนมอดุลวิทยาค่ะ
ครับเนี่ยครับมากันเป็นทีมฝั่งของผมนี่มาสองคน
ฝั่งนี้มาคนเดียวแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยมาเป็นทีมนะ

กับท่านรองก่อนดีกว่าจุดเริ่มต้นของโครงการเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็น้องๆเยาวชนทั้งหมดนะคะ จริงๆเป็นเยาวชนที่ได้รับ การผ่านการ เข้าโครงการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับ ประเทศ ครับอ๋อค่ะ
ซึ่งจัดโดยสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
แล้วก็มีอีกหน่วยงานหนึ่งที่จัดก็คือ หน่วยงานสวทช เน็กเทค
สองโครงการนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวชนะคะ
ซึ่งเราก็มองว่าเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นการปลูกฝัง เยาวชนที่ดีมากๆเลย ค่ะ
เพราะว่าทำให้เยาวชนเนี่ยเกิดกระบวนการคิดรู้จักวิเคราะห์แล้วก็แก้ปัญหานะคะ
ทีนี้ ในในการประกวดในปีที่ผ่านๆมา เราก็เห็นว่าน้องมีความสามารถมาก เป็นยังไงบ้างฮะ
แล้วก็ทุกปีเนี่ยทางสมาคม แล้วก็อพวชนี่ก็จะมองว่าเราต้องหาเวทีให้เด็กๆเนี่ยได้ไป มีประสบการณ์ในเวทีนานาชาติ ครับ
บรรยากาศเห็นแบบมีผู้เข้าร่วมแข่งขันจากทั่วโลก
ใช่ค่ะ มีคนมาแข่งขันเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยคนจาก แปดสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ โอ้
แต่นี่คือฟุตบอลโลกในโลกของวิทยาศาสตร์
การแข่งขันวิทยาศาสตร์ระดับโลกนั่นเอง
แล้วไปแข่งกันเยอะขนาดนี้น้องเนี่ยจากเมืองไทยได้รางวัลมีผลงานอะไรกลับมาบ้างคะ
ก็ปีนี้น่าภูมิใจมากนะคะเป็นปีที่เราได้รางวัลเรียกว่ามากที่สุดก็ได้นะคะ
ซึ่งหน่วยงานพวกนี้เขาจะมาดูว่าโครงการไหนหรือโครงงานไหนเนี่ยมีความสำคัญ
มีคุณค่าที่เหมาะกับแนวทางที่เขาอยากจะส่งเสริมนะคะ
นี่เรามาพูดถึงผลงานของน้อง
แปดรางวัล โอ้โห ค่ะ
ส่วนวันนี้ที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ผมอยากให้น้องได้อธิบายกันหน่อย

ลูกกลมเนี่ยมันอะไรเนี่ยมันคล้ายกับลูกเปตองเลย

แล้วคือแมงกุจีเนี่ยอยู่ในมูลสัตว์

คือเราไปเห็นว่าตัวเบ้าเนี่ยมันมีเมล็ดพืชงอกขึ้น

เราจะใช้มูลสัตว์ห้าส่วน
ครับ ต่อต่อดินเหนียวเนี่ยหนึ่งส่วน ค่ะ อืม
จากนั้นเนี่ยเราก็จะนำน้ำมาผสม
ที่มีลักษณะเป็นด้านในเนี่ยเป็นกวงครับ

ใช่ครับเราก็เลยคิดว่ามันกวงสามารถใส่ของเข้าไปได้
เราก็เลยใส่เนี่ยไส้มันสับปะหลังเนี่ยที่ช่วยดูดซับน้ำเข้าไปตรงกลางครับ
แล้ว จากนั้นเราก็ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ย มาลดทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นครับ เออ
คือเพาะปลูกในนี้ได้ว่างั้นเถอะ

เป็นเบ้าที่สำหรับเพาะปลูกต้นไม้ได้

จริงคุณน้องเป็นคนช่างสังเกตสังเกตแม้กระทั่ง
อะไรที่มาจากมูลสัตว์ แล้วมันมีต้นอะไรงอกออกมาได้

ยอดสิ่งที่เราไปประกวดได้ยังไงได้บ้างคะ ใช่ ก็

คือเหมือนกับเทรนด์โลกตอนนี้คือลดการใช้ถุงพลาสติกใช่ไหมคะ
หนูก็อยากจะให้ไม่จำเป็นต้องใช้เบ้าของเรา
แต่อยากให้เหมือนกับลดการใช้ถุงพลาสติก
เปลี่ยนวิธีการปลูกโดยการใช้ถุงพลาสติกเป็นวิธีอื่นนะคะ
เวลาเราไปซื้อต้นไม้คุณผู้ชมเราจะเห็นว่ามันจะมีถุงพลาสติกครอบอยู่เวลาเรา
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้วิทยาศาสตร์มาช่วย
มันก็จะสามารถทำให้เราสามารถลดปริมาณการใช้พลาสติกในโลกได้
ยอดจริงมาดูฝั่งของน้องเอ็มซีบ้าง
มีเส้นผลงานของเราหน่อยกังหัน

ใช่ครับของเราก็จะเอาระบบไฮบีดแบบนั้นนะครับ

เราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้เรามีลม
แต่ว่ากังหันลมส่วนมากไม่สามารถใช้ใช้งานได้นะ

เราจะเห็นกังหันท่านี้แต่กังหันไม่หมุน

ใช่ก็เราก็เลยมองเห็นแบบนั้น
แล้วก็พบว่าส่วนมากพื้นที่ทั่วโลกเลยใช้พลังงานจากทางลม

เราก็เลยคิดค้นระบบไฮบิดเข้ามาทำให้กังหันลมยังคงหมุน
ทั้งความเร็วลมต่ำเนี่ยกังหันลมก็จะหมุน
เพราะว่าเรามีการเอามอเตอร์เข้าไปช่วยหมุนมันก่อน
ครับกังหันลมก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้
ถ้าความเร็วลมแรงเกินเนี่ยกังหันลมเนี่ยอาจจะพังได้

อยากเห็นว่าผลงานกังหันลมแบบไฮบริดเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ
น้องอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนเยาวชนเหมือนกันบ้าง

ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าเราชอบหรือยังไงเนี่ย
เราก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุดไปค่ะ
คือไม่ควรเหมือนกับเราเจออุปสรรคอย่างนี้
เราไม่ควรจะไปย่อท้อกับมันเราควรจะฝ่าฟันมันไปให้ได้ค่ะ

คือกว่าจะออกมาเป็นผลงานแบบนี้เนี่ยน้องเขาเคยล้มเหลวกันมาบ้าง
มีผิดพลาดผิดพลั้งแต่นั่นคือบทเรียนถูกไหม

เราไปต่อยอดกับพวกผลงานของน้องๆยังไงบ้างเอ่ย ค่ะ
ก็อย่างแรกก็อยากจะให้ ผู้ที่ได้เห็นผลงานนะคะ
ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อน้องๆได้
อาจจะไปแปลงเป็นธุรกิจหรือเป็นสตาร์ทอัพ
หรืออาจจะชวนมาลงทุนให้น้องๆก็ได้นะคะ
น้องๆจะได้เอางานวิจัยที่ทำเนี่ยนะคะไปสร้างเป็นอาชีพ
ทำเป็นเล่นไปไอ้เบ้ากุจีอาจจะไปเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร
ตรขณะที่ตัวกังหันไฮบริดอาจจะไปทำเป็นรถยนต์หรือเครื่องบินไฮบริด
ต่อไปในอนาคตข้างหน้าใครจะไปรู้
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีแค่นี้นะคะ
เรายังมีอีกหลายโครงงาน ซึ่งเป็นโครงงานที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย
ก็อยากจะให้โอกาสโครงงานเหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่
แล้วก็อาจจะมีผู้ที่สนใจนำมาต่อยอดไปอีกนะคะ ค่ะ
อย่างน้อยก็วันนี้เราได้เห็นผลงาน
แล้วก็เห็นความสามารถของเด็กไทยชื่นชมจริงนะคะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านรอง
และน้องผู้ได้รับรางวัลในครั้งนี้

เยาวชนเราแสดงความสามารถด้วยนะคะ
วันนี้มีเพลงอยากจะมอบให้กับน้อง

แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามความสนุกกันต่อค่ะ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหรมันจะไปจบที่ตรงไหน แต่จะยังไงก็ต้องไป
ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำ
ว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่

จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อ